เรามาก่อติดเรื่องของยาเสพติดกันบ้าง

เพื่อมาแก้ปัญหานี้มาดูพร้อมกันว่าจะสามารถแก้ได้หรือไม่

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

วันก่อนขีดเส้นใต้เมืองไทย

ผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย
เมื่อเป็นผู้ป่วยต้องไปบำบัดที่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ต้องไปโรงพักแล้วตำรวจ ส่งฟ้องศาลให้ศาลเอาเข้าคุก
ที่พูดไปวันก่อนก็มีคนเข้าใจเยอะครับ
แต่ว่ามีพ่อแม่ผู้ปกครองที่ลูกไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ยังไม่ค่อยมั่นใจว่า ถ้าเป็นไปอย่างที่ว่าเนี่ย

คือพูดง่ายว่าถ้าลูกไปโรงพยาบาล

ว่าติดยาเสพติดต้องการเข้ารับบำบัดตามโครงการนี้
ตำรวจจะตามไปตะครุบเอาที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
หรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะโทรเรียกตำรวจ
ให้มารับตัวไปดำเนินคดีหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจครับ
ฉะนั้นเพื่อให้นโยบายนี้ได้เกิดความน่าเชื่อถือแน่ใจ

เมื่อวานนี้ผมไปพบกับเลขาธิการสำนักงานปปศ.
ครับ คุณสิริญญา สิทธิชัย
ซึ่งเป็นเลขาธิการปปสเป็นองค์กรหลักที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
นโยบายปราบปรามยาเสพติด
ท่านก็ยืนยันว่า นโยบาย เอาผู้เสพเป็นผู้ป่วย
สำนักงานปปส และขณะนี้ได้ออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้ว
และเมื่อออกเป็นกฎหมายแล้ว ก็ต้องเป็นไปตามนั้น
ท่านอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ตรงกันกับที่ผมเคยอธิบายคราวที่แล้ว
ว่าขั้นตอนสำหรับ คนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเฉพาะเป็นผู้เสพ
เป็นผู้เสพอย่างเดียวนะ ไม่ค้าไม่ขายนะ
วิธีการที่จะเข้าโครงการนี้ก็คือว่า ใครมีลูกมีหลานหรือคนที่ เสพยาเสพติดเอง
อยากจะเข้าไปโครงการผู้เสพคือผู้ป่วย ให้ทำยังไงครับ
อันดับหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูในชาร์ต อันดับหนึ่ง ท่านไปที่โรงพยาบาลทุกแห่ง
โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง
ขณะนี้เขาทราบนโยบายนี้แล้วไปถึงเนี่ยเขารู้เลยไปบอกเขา ว่า ผมเสพยาเสพติดครับ
มาเข้าโครงการครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะรู้กันอยู่แล้ว
ไม่ใช่ ชี้กันไปชี้กันมาไปตรงโน้นไปตรงนี้ไม่ใช่เขารู้เรื่องกันอยู่แล้ว
ทุกโรงพยาบาลเพราะโครงการนี้กระทรวงสาธารณสุข
รับนโยบายไปดำเนินการปฏิบัติแล้ว
แต่ว่าโรงพยาบาลเล็กอย่างโรงพยาบาลตำบลเนี่ย
อาจจะไม่มีความพร้อมเขาก็แนะนำว่าให้ไปโรงพยาบาลอำเภอ
หรือไปโรงพยาบาลจังหวัดแต่ส่วนใหญ่ มีความพร้อม
เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเขาทำยังไงต่อ
เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเอาไป คัดกรอง คัดกรอง
ว่าที่ติดยาเนี่ยติดในอาการไหนเพิ่งเสพหรือเสพ
นานแล้ว เสพวันละกี่เม็ดเสพมากเสพน้อย อาการเวลาติดยาเนี่ยเป็นยังไง เขาจะมาคัด แยกออกมา พวกติดมากพวกติดปานกลาง
พวกติดน้อย แยกกันออกมา หลังจาก
แยกกันออกแล้วเนี่ย เขาก็ส่งไปบำบัด

เวลา สิบสอง วัน ศูนย์บำบัดนี่มีเยอะทั้งของกระทรวงสาธารณสุขเอง
ทั้งของกระทรวงมหาดไทย เอาไปบำบัด บำบัดแล้ว ถ้าอาการปกติ
มั่นใจว่าไม่ติดยาแล้วกลับได้ ถ้ายังคิดว่ายังมีปัญหา
อยู่บำบัดต่อ ทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพราะ กระทรวง
สารสุข หรือโครงการต่างๆเหล่านี้ได้รับงบประมาณ จากสำนัก
งานปราบปราม ยาเสพติดไปแล้ว สำนักงานปปสนี่แหละจะเป็น
คนจัดงบประมาณให้เพราะสำนักงานปปสก็ได้รับงบประมาณ
ก้อนนี้มาจาก รัฐบาลอยู่แล้วเพื่อมาดำเนินการตามนี้ แล้ว
ที่ดีไปกว่านั้นก็คือว่า เมื่อ เมื่อเลิกเสพยาได้ที่ผ่าน
มาไม่ได้ไปเรียนหนังสือ เขาก็ถึงขั้นจะดูแลให้ว่า จะ
จัดสถานที่เรียนให้ ต้องการจะเรียนกศนหรือเรียนอะไร
เนี่ยคุยกัน ที่ผ่านมาไม่มีงานทำ ไม่ได้ทำงานแต่ว่า
เมื่อ เมื่อเลิกยาได้แล้วต้องการจะทำงาน เขาส่งไป ที่กรม
การจัดหางาน ถ้ายังไม่มีฝีไม้ลายมือไม่รู้จะทำยัง
ไงเขาให้กรม พัฒนาฝีมือแรงงาน ไปฝึกให้ อยากจะเป็น
ช่างไอ้นี่ไหมอยากจะทำนี่ไหม จนกระทั่งเข้าสู่ตลาดแรง
งานมีรายได้ ทั้งหมดนี้ย้ำอีกทีนึงว่าฟรี ทั้งหมดนี้
ย้ำอีกทีนึงว่า ตำรวจไม่มาเกี่ยว ไม่ต้องเสียประวัติว่า
เป็นคนเสพยา แต่ทั้งหมดนี้ต้องขีดเส้นใต้ว่า เฉพาะ
คนที่เสพอย่างเดียวนะครับ คนที่มีไว้เสพด้วย แล้วก็หา
เงินโดยการจำหน่ายให้คนอื่นด้วย อย่างนั้นเข้าเกณฑ์นี้ไม่
ได้ ก็แปลว่าถ้าตำรวจรู้เข้า แล้วตำรวจพิสูจน์ได้ ว่านาย
กนี่แหละที่มาบำบัดไม่ใช่เป็นแค่ผู้เสพอย่างเดียว ขาย
ด้วยเอาถ้าอย่างนี้ใช้ช่องทางเดิม ถูกจับ ส่งฟ้องศาล เข้า
คุก ใช้ช่องทางเดิม ฉะนั้นถ้าลูกหลานใคร มั่นใจว่า ลูกเรา
เสพอย่างเดียว ไม่ได้ไปยุ่งกับค้าขายซื้อมาเสพอย่างเดียว

เชิญเลยครับ ไปอย่างที่เลขาปปสแนะนำนี่แหละ ก็พร้อมที่จะ
บำบัดทั้งนี้ก็เพราะว่า ไม่ต้องการให้คนไปแออัดอยู่ใน
คุก ถ้าอยู่นอกคุกและบำบัดได้ดีกว่าไปอยู่ในคุก เพราะ
มีผู้เสพเยอะแยะ ที่เริ่มต้นเสพวันหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอก
ครับแต่พอไปอยู่ในคุกเนี่ยไปเจอไอ้พวกวงจร ค้ายา ยิ่ง
หนักเข้าไปอีกออกมาก็ไม่หาย ยิ่งหนักเข้าไปอีก ก็เป็น
เรื่องคุกก็เป็นสถาบันบ่มเพาะคนติดยาให้มันแรงขึ้น
ด้วยซ้ำไป ไปอยู่ในนั้น
ฉะนั้นหลายประเทศเขาพิสูจน์แล้วว่าเอาคนติดยาไปขัง
คุกไม่ใช่ทางแก้ปัญหา ถ้าเขาติดยาอย่างเดียวเขาเสพ
อย่างเดียว ให้ปฏิบัติกับเขาเหมือนกับเขาเป็นผู้ป่วย
คือเอาไปบำบัด นี่ก็มาย้ำอีกทีหนึ่งว่า ใครที่ฟัง
วันก่อนแล้วลังเลลังเลจะไม่ต้องลังเล อีกเรื่องนึงคือ
การแก้ไขกฎหมายที่ต้องการให้ศาลมีดุลยพินิจมาก
ขึ้น เวลาตัดสินโทษเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ก่อนนี้ เรา
วางโทษไว้แข็งขันเพื่อไม่ต้องการให้คนมายุ่งกับยา
เสพติดแต่ว่าพิสูจน์แล้วว่า โทษที่ว่านั้นเนี่ย ก็ไม่
ได้ลดจำนวนการค้าขายการเสพยาลงได้เลย เช่นยกตัว

ใครก็ตามแต่ที่มาจากต่างประเทศ มี ยาเสพติดเข้ามา
โทษที่เขียนไว้มีอย่างเดียวคือติดคุกยี่สิบห้าปี ไม่เปิด
โอกาสให้สารใช้ดุลยพินิษฐ์เลยต้องเข้าคุกตามนั้น ก็
เลยมีกรณีว่าผู้หญิงคนหนึ่งข้ามมาจากลาวที่ผมเคย
เล่าให้ฟังแล้วไง ว่าติดยามาเม็ดครึ่งเอายาติด
มาเม็ดครึ่ง โดนจับได้ ติดคุกยี่สิบห้าปีป่านนี้ยังอยู่ใน
คุกเลยครับ เม็ดครึ่งนะ ศาลบอกว่าศาลไม่รู้จะใช้
ดุลยพินิษฐ์ยังไงเพราะว่าเขียนไว้อย่างนั้นเลยสารทำ
อย่างอื่นไม่ได้ ศาลถึงบอกว่าเวลาตัดสินคดีเหล่านี้
เป็นโศกนาฏกรรมศาลตัดสินไปก็กล้ำกลืนไป เม็ดครึ่ง
ติดยี่สิบห้าปี แต่กฎหมายที่แก้ใหม่เนี่ยเขาจะแยกประเภทลักษณะ
อย่างนี้ออกมาที่สำคัญก็คือว่าให้ศาลใช้ดุลยพินิจ
ได้ พวกที่รับจ้างขน ก็อีกแบบหนึ่ง คนที่ตกเป็นเหยื่อ
ยืนอยู่แถวแถวป้ายรถเมย์ มีเด็กวัยรุ่นเอาของมาฝากไว้บอก
ป้าฝากของแป๊บนึงแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักเดี๋ยวมี
คนมารับบอกป้าผมมารับของที่ไอ้คนข้างหน้าเมื่อกี้เขา
ฝากไว้ ตำรวจมาเห็นป้าก็โดนเข้าไปด้วย ไม่รู้อีโนอีเน
เลยครับ โดนเข้าไปด้วย ครอบครองไง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
สารเขาจะสืบได้ว่าอ้อ ป้านี่ตกเป็นเหยื่อนะ ไม่รู้อีโหน่ย
กับเขาเลยนะ แล้วก็แล้วจะทำยังไงศาลก็จะใช้ดุลพินิจ
ของเขานี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้เพื่อที่จะนำมาบอกว่า
โครงการที่ว่านี้มีความชัดเจนแล้วได้รับคำยืนยันจาก
เลขาธิการสำนักงานปราบปรามยาเสพติดครับ คุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ
อ่าทำให้คุณพ่อคุณแม่น่าจะวางใจได้ว่าลูกจะไม่โดนจับ
แต่ว่าเกรงว่าลูกจะโกหกคุณพ่อคุณแม่สิฮะว่าเสพอย่างเดียวไม่ได้
ขายอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันครับ อันนี้จะเปิดช่องให้สำหรับคนที่เสพไม่ค้าขาย
จะได้มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวไม่ต้องเข้าคุก
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ
หวังใจอย่างยิ่งว่าแนวทางนี้จะลดเรื่องของผู้เสพลงได้